ลอตเตอรี่ เรื่องหวยนี่ สำคัญ อะพี่สอง พาราดอกนะคะปัวจริงๆค่ะดวง แรงมา เต็มนะคะจ้า ใครเฮงบ้างอะเมื่อวานเนี้ย เออ มาอีกแล้ว จริงๆโอ้โห
แล้วก็นี่ตามที่นางโพสต์เลยนะคะถูกทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลังโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะคะพี่สองก็คือ
หลักสูตรของแกไม่มีอะไรเลย เวลาแกไปร้องคอนเสิร์ต ใช่มีคนมาหยิบให้นางก็ซื้อ แต่พี่ฮายก็ทำแบบนี้นะ
คนมันมีดวงอะ พี่ฮายอภรไม่ถูกหมดไปสองหมื่นฉันถามแล้ว ส่วนขาประจำนะคะ พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยงวดนี้ไม่ถูกเอง แต่ดีใจ
เพราะว่าบอกใบ้แฟนคลับถูกไปสองตัวหลังสองสาม เนี่ยตั้งแต่แกบอกมาเนี่ยแฟนคลับเพิ่งได้ถูกรอบนี้เหรอมั้ง
ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเจอพี่มนต์สิทธิ์ต้องถามหน่อยอะพูดถึงเรื่องดวงนิด นึงนะคะ มาเช็คค่ะเขาบอกว่าสามราศีอาจารย์ช้างบอกมาหลังสงกรานต์แล้วจะปังหนึ่งในนั้นมีขวัญอุสามณีปังปีหน้าหรือเปล่าไม่รู้นะคะค่ะ จ้า
อะราศีแรกเลยนะคะ ราศีกรกฎหัวเราะทำไมเธอมันอาจจะไม่ ปังเรื่อง รักอะ เออก็ปังไงปัง
กฎคือคุณแจ๊กกะลีน เอาละพึ่งใบบุญพี่สาว ใช่ค่ะ
ดารานะคะพี่หนุ่มกัญชัยคดีเยอะไงจะรอดละ
คุณมิ้นท์ชะลิดานะคะก็หวานกับแฟนค่ะปุ๊กลุ๊กนี่แน่

ยืนหนึ่งนะคะพี่ป้องนวัดไม่รู้มีแฟนใหม่หรือเปล่า

มีข่าวดีแต่งงานคุณก้อย

ราศีต่อไปฟังให้ดีราศีธนู
ผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนศัตรูลดน้อยลง
ตำแหน่งการงานมีความก้าวหน้ามีโชคลาภการเสี่ยงดวงด้วย
ดาราราศีนี้โอ้โหพูดชื่อมาเลยเบลล่ารานี

พี่ณดูดเอ้ยณเดชน์ก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ
พี่รัฐก็โกอินเตอร์อย่างที่ทราบไปค่ะ
ปิดท้ายราศีกุม
ธุรกิจคึกคักมากเป็นพิเศษการขายจะมีข่าวดี
ทุกอย่างจะหมุนเงินหมุนคล่องตัวมากขึ้นนะคะ
คือเงินสะพัดอะราศีกุมนะคะ
คนราศีนี้ขวัญอุสามณีปังไปเลย
รักไม่เป็นไรขวัญนะคะก็ขอให้รวยละกันนะคะ
ถือว่าเป็นความเชื่อกันไปค่ะ

ปีใหม่ไทยมาแล้วนะคะหลายคนไปทำบุญไปเติม
เต็มความสุขกับครอบครัวกันมาแล้วกลับมา
ก็ขอให้มีแต่เรื่องราวดีเกิดขึ้นกับทุกคนแล้วกันนะคะ